คืนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนและกำลังจะนอน
จู่วงการข่าวสะเทือนกันอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าคุณเบ้นเรสซิ่งโพสต์ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวบอกว่าเฮ้ย
พี่นักข่าวมาช่วยกันหน่อยผมมีเรื่องใครว่างมาทีสอนอสุทธิศาลนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะสำหรับเบนท์เรสซิ่งอดีตสามีแพทย์นับประพา
กลางดึกไปที่สอนอสุทธิศาล
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันกรณีที่บอกว่า
มีคนโทรมาข่มขู่เขานะคะ
หลังจากที่เคยว่าจ้างทนายความยื่นประกันตัวไป สามจุดหนึ่ง ล้านบาท
คือครั้งนั้นมีการทำสัญญาระบุเอาไว้ว่า
หากทำไม่ได้ต้องคืนเงินสามล้านให้กับเบ้นนะ
แต่สุดท้ายตนตอนนี้ยังไม่ได้คืนก็เลยต้องฟ้องค่ะ
แล้วก่อนขึ้นศาลเนี่ยเช้าวันหนึ่งนะคะ
ก็มีชายนิรนามโทรมาขู่แม่เบ้นด้วยนะฮะ
บอกว่าหากไม่ถอนฟ้องเนี่ยเดี๋ยวครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุขแน่
และที่สำคัญอาจจะโดนยัดคดียาเสพติดให้ด้วยค่ะ

ก็ได้มีคนโทรมาข่มขู่ทางครอบครัวผม ว่าให้ไปถอนฟ้อง
มิฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดเรื่องราวกับคนในครอบครัว
ให้อยู่กันอย่างระวัง หรือว่าจะมาจับในเรื่องคดียา
ทำนองว่าเหมือนจะมายัดยาถ้าเราไม่ไปถอนฟ้อง
ผมก็เลยต้องมาดำเนินการที่จะมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
นะครับเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวผม

ถ้าจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรหลังจากนี้ก็คงจะทำได้ยากขึ้น